วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญของพวกเราชาวไทยรัฐนะครับ
ธันวาคมตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณกัมพลวัชรพล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ซึ่งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความพิเศษด้วยเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยรัฐ
แล้วก็ของคนไทยของประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโก
ประกาศยกย่องให้นายกัมพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษาก็ประกาศล่วงหน้านะครับ
เพราะว่าเป็นการประกาศของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยตลอดทั้งวันนี้ครับมีแขกผู้มีเกียรติ มีผู้บริหารเครือไทยรัฐ
มีครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเดินทางมาร่วมรำลึกถึงนายกัมพลวัชรพลอย่างคับข้าง
นายแพทย์ธิรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้แสดงความยินดีกับครอบครัววัชรพลและคนไทยทุกคน
ยูเนสโก้ประกาศยกย่องให้นายกัมพลเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่มีผลงานเด่นด้านการศึกษา
โดยบอกว่าเป็นโอกาสของประเทศที่จะได้เห็นผลงานที่นายกัมพลได้วางรากฐานไว้
ซึ่งรัฐบาลก็ใช้แนวทางนี้ในการวางนโยบายนี้เช่นกัน
เพราะปัญหาการศึกษาไทยมาจากความเหลื่อมล้ำและคุณภาพของการศึกษา

แต่เหตุ คือความเหลื่อมล้ำ
ความเหลื่อมล้ำของเรานี่เป็นเหตุทำให้คุณภาพการศึกษาเราไปไม่ได้
ทำไมท่านถึงทำโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ทำไมท่านท่านถึงเริ่มตั้งแต่ให้คนจนๆมีโอกาส
นี่แหละค่ะดิฉันเองก็ได้ไปทำหน้าที่พิธีกรภายในงานวันนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งก็รางวัลสำคัญของงานกัมพลวัชรพลก็คือรางวัลวิทยานิพนธ์ยอดเยี่ยม

ปีนี้เนี่ยตกเป็นของนายวัชระจิระถิติกาลกิจ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต
คณะวรสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วิจัยเรื่องตัวชี้วัดและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเสรีภาพของนัก หนังสือพิมพ์ไทยและเดี๋ยวจะขอ
เจ้าตัวบอกว่าที่เลือกทำหัวข้อนี้นะคะ
เพราะว่าเสรีภาพของหนังสือพิมพ์ถือเป็นตัวชี้วัดเสรีภาพของประชาชนได้อย่างชัดเจน

มั่นใจว่าการกำกับดูแลกันเองของสื่อมวลชนมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ที่จะป้องกันไม่ให้เสรีภาพของสื่อถูกริดรอนหรือแทรกแซงจากผู้มีอำนาจ
รวมถึงการทำงานอย่างมืออาชีพยึดมั่นในจัญญบันความรับผิดชอบ
และเป็นที่พึ่งพาของสังคมนะคะ

ใช่ค่ะก็มีการมอบรางวัลให้กับผู้บริหารให้กับโรงเรียนให้กับครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศด้วย
วันนี้ก็เดินทางกันมาจากทั่วประเทศเลยนะคะ